ซึ่งโปรอาร์มกิรเดชอภิบาลรัฐบอกว่า

เพื่อเป็นของขวัญวันเกิดให้กับตัวเองครับ
ชิงเงินรางวัลรวม สิบล้านห้าแสนดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ สามร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านบาท
เริ่มแข่งขันวันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม
โดยมีโปรไทยลงแข่งสามคนก็คือกิรเดชอภิบาลรัฐ
แดนไทยบุญมาและอติวิทย์เจนวัฒนานนท์

เพื่อเป็นของขวัญวันเกิดครบอายุ ยี่สิบเก้า ปีของตัวเอง
ในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้
โดยโปรอาร์มนะครับไม่เคยผ่านการตัดตัว
ส่วนปีที่แล้วก็ไม่ผ่านการคัดเลือกครับ
ที่ไม่สามารถจะพลาดได้นะครับ
อาร์มเองก็ จะพยายามเล่นทำผลงานให้ดีที่สุดครับ
แล้วก็หวังว่าจะเป็นของขวัญวันเกิดที่มีค่ามากครับ

ก็ถ้าทำวันอาทิตย์นี้ได้

ก็จะเป็นของขวัญชิ้นที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตที่ทำได้ครับ
ด้านโปรแจสอติวิทเจนวัฒนานนท์วัย ยี่สิบสอง ปี

แต่จะพยายามทำให้ดีที่สุด

ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้

สองพันสิบเก้า เรืออากาศตรีสมบูรณ์นาคพึง

เป้าหมายเข้ารอบสี่ทีมสุดท้าย

จะทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนครับ
แรกเจอกับญี่ปุ่นวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม

และนัดสองพบกับเติร์กเมนิสถาน

เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีครับ